เรื่องต่อไปที่จะพาไปดูต่อไปนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
เพราะว่าใช้รูปเราไปก่อคดี

คือเรื่องนี้เริ่มต้นจากผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปพักอยู่ในโรงแรมที่จังหวัดตากนะคะ
แล้วก็มีชายผู้ชายที่รู้จักกันเนี่ย

รถเขาเสียสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ออกไป
แล้วเธอก็โดนรูดทรัพย์โดนชิงทรัพย์ไป
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบหกนะคะ
แต่ว่าความคืบหน้าเราจะพาคุณผู้ชมมาดู

ตำรวจสภเมืองตากยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้

เขาปลอมเฟซบุ๊คของผู้ชายคนนึงค่ะ

แล้วก็นำไปหลอกลวงไปทำความรู้จักกับผู้เสียหาย
แล้วก็มีการนัดแนะให้ผู้เสียหายออกไปช่วยเหลือ
บอกว่ารถเสียทีนี้ผู้เสียหายก็ออกไปจริง
ปรากฏว่าชายที่ไปเจอเนี่ยหน้าตาไม่ตรงกับรูปในเฟซบุ๊ก
ก็เลยมั่นใจว่าถูกหลอกแน่แล้ว

แต่ว่าสุดท้ายเธอถูกจี้ชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
และผู้ชายในภาพนี้คือภาพในบัตรประชาชน
ที่ตำรวจนำมาให้ทีมข่าวของเราดู
ก็คือภาพของเจ้าของเฟซบุ๊คคือคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของเฟซบุ๊กถูกคนร้ายเนี่ย
นำรูปไปปลอมแปลงอีกทีนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ
เขาถูกเอารูปไปเกาะคดีค่ะ

ก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะที่ถูกสวมรอยเอาไปหลอกเหยื่อ
เขาอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชื่อว่าคุณเศรษฐพงศ์อยู่สวัสดิ์

ว่าเขาไม่ใช่ผู้ก่อเหตุแล้วก็ไม่ใช่คนร้าย

เผื่อใครเห็นภาพของเขาทางไทยรัฐทีวี
ก็ให้รู้ไว้เลยว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกัน
อาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ย้ำว่าคุณเศรษฐพงศ์เนี่ย
ไม่ใช่คนร้ายที่ก่อเหตุฟังเสียงเจ้าตัวค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในผู้ เสียหายเพราะว่าถูกนำโปรไฟล์ไปใช้ในทางที่มิชอบนะคะ ครับ
ก็แนะนำให้ไปแจ้งตำรวจไว้ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็จะได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับคนร้าย

ไม่รู้เรื่องขโมยภาพเขาไปก่อเหตุไปหลอกผู้หญิงค่ะ นะฮะ